คุณผู้ชมคะเชื่อว่าทุกคนยังจดจำเหตุการณ์นี้เพราะว่าเป็นเหตุการณ์สะเทือนขวัญ
เป็นเหตุการณ์สะเทือนใจที่เกิดขึ้นกับคนไทยทุกคนนะคะวันนี้เมื่อหนึ่งปีที่แล้วค่ะ
แปด กุมภาพันธ์ต่อเนื่อง เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เกิดเหตุการณ์กราดยิงที่โคราชนะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่คนร้ายเป็นจ่าสิบเอกนายหนึ่งนะคะขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อ
เหตุการณ์ในครั้งนั้นเนี่ยมีผู้เสียชีวิตทั้งเจ้าหน้าที่และประชาชน สามสิบ ราย รวมถึงคนร้ายด้วยนะคะ
และมีผู้ได้รับบาดเจ็บห้าสิบแปดราย
นำเสนอข่าวในวันนี้เนี่ยค่ะคุณผู้ชม
เราอยากจะนำเสนอในแง่มุมของการถอดบทเรียน
เป็นกรณีศึกษานะคะไว้อาลัยกับผู้ที่สูญเสีย
และคุยกับผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้
โดยเฉพาะผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นฮีโร่

มีการจัดโต๊ะสำหรับให้ประชาชนวางดอกไม้แสดงความอาลัยนะคะ
ประชาชนทยอยเดินทางไปตลอดทั้งวันค่ะ
จะจัดทำบุญครบรอบสี่ปีของการก่อตั้งห้างนะคะ
และทำบุญครบรอบหนึ่งปีเหตุการณ์กราดยิง สิบสอง กุมภาพันธ์นี้ค่ะ
ส่วนบรรยากาศที่วัดป่าสัทธารวมค่ะอีกหนึ่งสถานที่นะคะ
ที่คนร้ายกราดยิงไปที่บริเวณนี้ ที่วัดป่าสัทธารวมเนี่ยมีผู้เสียชีวิตเก้าคน
วันนี้ทางวัดได้ทำพิธีบังสุกุลอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้เสียชีวิตเมื่อเวลาบ่ายสามโมงที่ผ่านมานะคะ
นายวิเทียนจันทรโนไทยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมา
พลตรีสวราชแสงผลรองแม่ทัพ ภาคที่ สองมาทำพิธีทอดผ้าบังสุกุล เข้าสู่ พิธีการนะครับ
ร่วมกับญาติของผู้เสียชีวิตค่ะ
ส่วนช่วงเช้าวันพรุ่งนี้นะคะจะมีพิธีสวดเจริญพระพุทธมนต์
และอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้เสียชีวิตด้วย
ตั้งแต่ช่วงเช้านะคะญาติเดินทางมาไหว้อัฐิและรำลึกถึงผู้เสียชีวิต
สิบตรีหญิงกันดาแสงคอนบุรีเป็นหนึ่งในบุคคลผู้สูญเสีย
เป็นลูกสาวของนางชายาภาแสงคอนบุรีอายุห้าสิบเจ็ดปี

บอกกับทีมข่าวนะคะว่าเหตุการณ์ที่ผ่านมารู้สึกสูญเสียเป็นอย่างยิ่ง
สภาพจิตใจย่ำแย่มากแต่เวลาผ่านมาหนึ่งปีแล้ว
ความรู้สึกก็เริ่มดีขึ้นตามลำดับค่ะ
สองคนแล้วก็มีย่าค่ะ อืม ค่ะ แล้วเหตุการณ์

เป็นไงบ้าง ก็ ก็ดีขึ้นนะคะ ก็ มันก็ ดีในระดับหนึ่ง
ค่ะเพราะว่าก็ต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันหนูกับพ่อค่ะ
คุณผู้ชมคะกรณีคนร้ายที่ก่อเหตุ
รองแม่ทัพภาคที่สองก็เลยบอกว่าตอนนี้เนี่ยกองทัพบก ปลด ยศ ถอดยศแล้วก็ให้ออกจากราชการ
สิ่งที่ส่งผลก็คือจะไม่ได้รับสวัสดิการทางครอบครัวจะไม่ได้รับเงินบำนานใดๆนะคะ
ก็ได้มีการสอบสวนเรื่องนี้เรียบร้อยแล้วส่งผลสอบสวนให้กองทัพบกพิจารณาแล้ว
ก็ถูกถอดยศถูกปลดออกจากการเป็นทหาร
ซึ่งกรณีพันเอกอนันทรจะถูกถอดยศจะถูกปลดจากการเป็นราชการทหารด้วยหรือเปล่า
จะมีผลต่อการรับสวัสดิการต่างเช่นบำนานตกทอดแก่ทายาท
ก็อยู่ระหว่างการพิจารณานะคะ
ทางรองแม่ทัพภาคที่สองก็บอกว่าตอนนี้ระงับโครงการไปเลย
ระงับโครงการไปเลยนะคะเปลี่ยนระบบการซื้อด้วยค่ะ
ให้ทำสัญญากับกรมธนารักษ์แทนปิดช่องทางการแสวงหาผลประโยชน์จากโครงการนี้ค่ะ
เป็นผู้ที่ก่อเหตุนะครับทางเราก็ไม่ได้เพิกเฉย
ตัวจ่าจักรพันธ์เนี่ยขณะนี้ก็
หลังจากที่เกิดเหตุไปปุ๊บเนี่ยก็ได้ทำการสอบสวนปลด
ก็จะไม่ได้รับสิทธิ์ของทางราชการ
ในส่วนของ ผู้พัน นะครับพันเอกอนันตโรธ
ถึงแม้ว่าจะเป็นผู้ที่เสียชีวิตด้วยจากการที่ถูกกระทำก็ตาม
แต่ว่า เราก็ได้ดำเนินการสอบสวนอยู่
นะครับสอบสวนแล้วก็ขณะนี้เนี่ยผลการสอบสวนก็เสร็จแล้วนะครับ
ก็จะดำเนินการแล้วก็จะไม่ได้รับผล
การตอบแทนจากส่วนของราชการเช่นเดียวกัน
ในคลังกระสุนหรือของกองพันสวุฒิกระสุนที่ ยี่สิบสอง
เราก็ได้ไปดูว่ามันมีจุดอ่อนช่องว่างอะไรยังไง

ระบบการรักษาความปลอดภัยระบบการดูแลทั้งระบบเฝ้าตรวจนะครับ
ระบบการจัดทำแผนเผชิญเหตุ
ที่ให้มันมีรอบครอบรัดกลุ่มและสามารถปฏิบัติได้อย่างทันท่วงที

ส่วนการเยียวยาผู้เสียชีวิตนะคะเยียวยาไปแล้วยี่สิบแปดคนนะคะ
คนละสามล้านสองแสนบาทถึงแปดล้านเจ็ดแสนบาทตามเงื่อนไข
ส่วนคนเจ็บนะคะก็เยียวยาตามความรุนแรงของอาการ
ตั้งแต่หนึ่งแสนบาทถึงสามล้านบาทนะคะ
ส่วนการบรรจุทายาทของผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บสาหัส
เข้ารับราชการและรัฐวิสาหกิจรวม สามสิบเอ็ด คน
บรรจุเข้ากองทัพบกสองคนค่ะ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติสี่คนค่ะ
รถไฟแห่งประเทศไทยหนึ่งคนนะคะ
ทีมข่าวได้ไปคุยกับคนที่อยู่ในเหตุการณ์
ทุกคนบอกเลยว่ายังจำเหตุการณ์วันนั้นได้ดีนะคะ

นางอารีรัฐคนนี้ค่ะเป็นแม่ค้าขายกับข้าว
อยู่ที่ซอยฮอตกใกล้กับวัดป่าสัทธารวม
บอกว่าจำได้วันนั้นนะคะเธอกับลูกวิ่งหมอบไปหลบหลังกำแพง
เสียงปืนเนี่ยดังปั้งสนั่นตลอดเวลา
มาดูตอนเช้าถังน้ำของเธอค่ะ

อาจจะเป็นหนึ่งในคนที่โดนกระสุนปืน
มาหนึ่งปีเธอคิดในใจเลยว่า
หวังว่าจะไม่มีเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้อีก

ก็จะไปร่วมทำบุญที่วัดป่าสัทธารวมค่ะ
มีลูกกระสุนอยู่ลูกนึงแล้วตำรวจเขาเก็บไปตำรวจเขามาขอไปโอ้ยังจำเลยล่ะ แบบค่ะเขาวิ่งกันสองรอบสามรอบดีที่ตรงนี้มันเป็นโค้งหักศอก แล้วก็ค่ะแล้วคราวนี้มันมีรถตำรวจอยู่สามคัน อืมมันก็คือ เป็นภาพจำเลย อืมมันเลย
หลานเขยเข้ามาจากระยอง
แล้วคราวนี้เขาไปส่งพ่อตาเขาตอนตีหนึ่ง
เห็นแต่ไม่มีหัวยืนเรียงกันอยู่
เขาบอกว่าเขาไม่กล้ากลับมาคืน

ไม่นานลูกไม่นานเมื่อไม่กี่เดือนนี้ค่ะก็น่าเขาจะอยู่นั่นแหละ
เขาก็ยังจะอยู่นั่นแหละแต่ว่าคนที่ไม่เห็นก็คือไม่เห็นป้าก็ไม่ได้ออกมาด้วย

ทีมข่าวได้ไป คุยกับอีกคนนึงนะคะก็อยู่ในเหตุการณ์เหมือนกันนะคะ ขนาดอยู่ในวัด
นางพินสุการหวังบุญกลาง
บอกว่าวันนั้นเธอจะไปซื้อเค้กให้ลูกสาว
จอดรถไว้ที่ชั้นหนึ่ง เดินเข้าไปภายในศูนย์การค้าแล้วก็ได้ยินเสียงปืน
ตอนแรกคิดว่าเป็นเสียงหม้อแปลงระเบิด แล้วเสียงปืนคือดังขึ้นเป็นระยะค่ะ
ก็เลยคิดว่าน่าจะมีการยิงสกัดจับยาเสพติดอะไรหรือเปล่า
เธอก็เลยจะเดินทางกลับนะคะตอนนั้นแหละเธอบอกว่าเริ่มเห็นคนวิ่งไปหลบในห้าง
แล้วก็บอกว่าอย่าออกไปเธอก็เลยรีบขึ้นบันไดเลื่อนไปหลบอยู่ในร้านตัดผม
ซึ่งเป็นร้านเดียวที่ยังเปิดประตูอยู่ ผ่านมาหนึ่งปีแล้วนะคะ
เธอบอกว่าก็ทุกครั้งที่ผ่านศูนย์การค้า Terminal Twenty One นะคะ
ทุกครั้งเลยนะคะก็ยังนึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
พอเข้าไปในในห้างก็เห็นคนเขาบอกว่าวิ่งหลบหลบหลบพี่ก็วิ่งขึ้นไปตามเขา
พี่ก็วิ่งไปตามเขาไปชั้นสาม ไปไปชั้นบนโฮมโปรเข้าบนโฮมโปรเขาก็มองอยู่ที่กระจกโฮมโปรตรงด้านถนนนะคะ
เขาบอกว่ามีคนยิงกันเขาจับยาเสพติดกันมั้งพี่ก็เลยว่างั้นกลับดีกว่า
พี่ก็เลยออกลงบันไดมาอีกชั้นหนึ่งเพื่อที่จะกลับทางเดิม
พอมาถึงพนักงานบอกว่าออกไม่ได้ครับให้หาที่ศพให้หาที่หลบ
พี่ก็เดินมาทุกทุกประตูเขาปิดหมดแล้วอะพวกจัดปลาพวกอะไรปิดหมดแล้ว
พี่ก็เลยเห็นในว่าซีคัสยังเปิดอยู่พี่ขอเข้าไปหลบหน่อย
ก็ต้องขอบคุณทางร้านนะคะที่ที่ช่วยชีวิตพี่ไว้
จนประมาณห้าทุ่มมั้งแล้วก็มีคนมารับออกไปค่ะ
เป็นหน่วยไหนครับเป็นตำรวจหรือเป็นอรินทราชหรือเป็นนเรสวนตอนนั้นเห็น
รู้รู้แต่เป็นใส่ชุดทหารมาแล้วก็บอกให้ค่อยหมอบออกไปประตูด้านหลัง
รู้สึกกลัวและยังรู้สึกฝังใจอยู่กับเหตุการณ์ยังยังไม่ลืมอะค่ะ
แต่ว่าก็ไปห้างตลอดก็ถือว่าห้างเทอร์มินอลก็ดูแลดีค่ะ
ไม่ไม่ได้รู้สึกไม่ดีกับห้าง
อีกหนึ่งผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ค่ะคุณวินัยจอมมะเริงนะคะ
บอกว่าตัวเองก็วิ่งเข้าไปหลบภายในห้างหลบอยู่ที่ชั้นจี
เป็นห้องเก็บอุปกรณ์ช่างเข้าไปอยู่ตั้งแต่ห้าโมงเย็นจนถึงตีสองอะค่ะ
รับว่าตอนนั้นกลัวมากพยายามหาทางออกไปจากตรงนี้ให้ได้
มาหนึ่งปีแล้วยังรู้สึกหลอนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่เลยนะคะ
คุณวินัยบอกว่าเดินเข้าไปในศูนย์การค้าเมื่อไหร่นะ

ภาพที่ตัวเองเคยหลบอยู่ตรงนั้นตรงนี้ภาพมันย้อนกลับมา
ก็ตอนนี้นะคะสิ่งที่นึกถึงก็คือนึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เหมือนกับตัวเองพยายามจะมองหาทางออก
เหมือนตัวเองพยายามที่จะหาที่หลบอยู่ตลอดนะคะ
ตรงห้องน้ำน่ะมันเป็นที่ห้องเก็บของห้องเก็บของเป็นสตูช่างอะ
ซึ่งมันเป็นห้องลับเข้าไปมันจะมีเป็นอุปกรณ์เครื่องมืออะไรอย่างนี้
พวกแม่บ้านเขาก็เลยวิ่งตามมาแล้วก็มาหลบอยู่ด้าน

ก็ตั้งแต่เข้าไปก็ห้าโมงเย็นยันตีสองตีสามผมได้ออกมา
ถามว่าหลอนไหมหลอนนะใช่ครับเดินเข้าไปก็แบบ

ใช่ครับมันก็แบบเออตรงนี้ก็เคยวิ่งมาตรงนี้ก็
มาอะไรอย่างเงี้ยมันประมาณนั้นแหละครับ มันก็เป็นภาพความทรงจำที่มันผ่านไป
วันนี้เราได้คุยกับนายกันทีหวังประสบกลางนะฮะซึ่งภรรยาของเขาคือนางสาวกันนิกาการบรรจงเสียชีวิตในวันนั้นนะครับท่านผู้ชมครับ
โดยนายกันทีบอกกับเราว่าวันเกิดเหตุเขาไปรับภรรยาที่ทำงานในห้าง
ภรรยาตอนนั้นก็ขอกลับเข้าไปเปลี่ยนรองเท้าที่ร้านก่อนนะครับสุดท้ายก็เสียชีวิตจากเหตุการณ์ไม่ได้กลับออกมานะฮะ
นายกันทีบอกว่าช่วงแรกก็รู้สึกสูญเสียแล้วก็โศกเศร้ามากนะครับ
ช่วงแรกเนี่ยถึงขั้นเคยคิดจะฆ่าตัวตายตามภรรยาแต่ก็คิดถึงลูกนะฮะลูกวัยหนึ่งขวบเก้าเดือนนะครับ
เป็นลูกสาวนะฮะที่ต้องอยู่ดูแลนะครับ ไม่คุ้มเลยพี่ ลองขยายออกมาให้หน่อยครับ ถ้าให้แลกแบบ
เนี่ย ผมขอแฟนผมกลับมาดีกว่า ผมไม่ได้ผมไม่อยากได้หรอกราชการ แต่ที่ทำไป

ไม่รู้แต่ใจนึงหนึกถึงลูกผมนึกถึงหน้าลูกผมผมต้องทำเพื่อนลูกผมไว้ก่อน
จากประชาชนหรือว่าผู้ที่อยู่ในจุดที่คนร้ายผ่านไปแล้วเสียชีวิตนะฮะ
ยังมีเจ้าหน้าที่นะครับที่บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตจากการไปรองับเหตุด้วยนะครับ
หนึ่งในนั้นคือสิบตำรวจโทกิจสดาการุณจากหน่วยอนุทราชสองหกนะครับ
ที่ถูกกระสุนปืนยิงเข้าที่ศีรษะนะฮะตอนที่เข้าไปรับเหตุในห้างนะครับ
ทุกวันนี้ก็ยังพักรักษาตัวอยู่นะครับทุกผู้ชมครับ
พักรักษาตัวมาประมาณหนึ่งปีแล้วนะฮะนี่เป็นภาพจากเฟซบุ๊ก
ภรรยาของสิบตำรวจเอกกฤษดานะครับที่จะคอยอัปเดตอาการล่าสุดของสามีอยู่เสมอนะครับ
ทุกวันนี้ก็ยังต้องพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะฮะ
ขณะเดียวกันนะครับ มีผู้ที่ใช้เฟซบุ๊ก คนหนึ่งนะครับ
ได้โพสต์ข้อความบอกว่าหนึ่งปีหลักสูตรชีวิต อีทอรินทราชสองหกนะฮะ
คือชื่อเล่นของสิบตำรวจโทกิจสดาแล้วบอกว่าได้ไปเยี่ยมมาที่โรงพยาบาล
ตอนนี้ก็ยังต้องพักรักษาตัวเพราะว่ากระสุนเนี่ยเข้าศีรษะเลยนะฮะ
ก็เป็นอีกหนึ่งท่านนะฮะที่ไปรองับเหตุในวันนั้น
แล้วก็บาดเจ็บสาหัสแต่ว่าตอนนี้ก็ถือว่าอยู่ในช่วงของการพักฟื้น
แล้วก็รักษาอาการนะฮะ ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
สำคัญเลยค่ะก็คือคนร้ายที่ก่อเหตุนะคะ ครับ
ทีมข่าวของเราไปที่ต้นเรื่องอืม
คือเราได้มีการนำเสนอข่าวมาอย่างต่อเนื่อง
ต้นเรื่องก็อาจจะเป็นลักษณะของการซื้อบ้าน ซื้อบ้านจากการยื่นกู้
การกู้เงินน่ะนะคะสวัสดิการทหารเพื่อเคหะสงเคราะห์
กับกองการออมทรัพย์กรมสวัสดิการทหารบก
กู้เงินไปสร้างบ้านผ่านนางอนงมิตจันทร์อายุหกสิบสามปี
แม่ยายของทางผู้บังคับบัญชาของตัวเอง
ก็มีการเห็นชอบเซ็นรับรองแล้วก็มีปัญหาเรื่องของเงินส่วนต่าง
ทางคนร้ายบอกว่าไม่ได้รับเงินคืนไปทวงถามจากนางอนง
ผู้บังคับบัญชาอยู่หลายรอบจนกลายเป็นว่าคนร้ายมาก่อเหตุนี้
อันนี้คือจากข้อมูลเบื้องต้นคาดว่านี่คือสาเหตุสำคัญ
ที่ทำให้คนร้ายก่อเหตุนี้คือบ้านหลังเนี้ยค่ะคุณผู้ชม
อยู่ในหมู่บ้านจัดสรรนะคะบ้านโคกรวดอำเภอเมือง
จังหวัดนครราชศรีมาเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวค่ะ
เนื้อที่ห้าสิบตารางวานะคะตอนนี้ก็ปล่อยทิ้งร้างเลย
มีแค่สุนัขจรจัดอยู่ในบ้านก็ส่งเสียงเห่าออกมาค่ะ
ตอนที่ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปครับต้นไม้ที่คนร้ายปลูกเอาไว้
ในพื้นที่บ้านก็โตขึ้นนะคะหลังบ้านหน้าประตูบ้าน
ตามภาพเลยค่ะก็มีต้นไม้มีต้นย่าขึ้นรกนะคะ
ก็คือปล่อยทิ้งร้างไว้อะค่ะ ทีมข่าวไปคุยกับชาวบ้าน
ที่กำลังต้อนฝูงวัวผ่านบ้านหลังนี้นะคะแล้วก็ผ่านบ้านหลังเนี้ยเป็นประจำ
ทีมข่าวเราไปคุยด้วยในเชิดรอสูงเนิน ในเชิดบอกว่าปีนึงแล้วนะคะ
ปีนึงแล้วที่บ้านหลังนี้ร้างแบบนี้ไม่มีคนอยู่
มีเพื่อนของคนร้ายที่อยู่บ้านติดกันก็จะมารดน้ำต้นไม้ให้
ทีมข่าวได้เจอกับภรรยาของเพื่อนสนิทของคนร้ายอะค่ะ
ขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะเรียกว่านางบี
นางบีเนี่ยค่ะเขาซื้อบ้านในโครงการเหมือนกันเลย
เขาเป็นภรรยาของเพื่อนสนิทของคนร้ายที่ก่อเหตุกราดยิง
เขาให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรานะคะว่าปีนึงแล้วอะค่ะ
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะคะจากหน่วยงานที่รับผิดชอบในเรื่องเนี้ย
เรื่องบ้านเนี่ย มันเหมือนกับเงียบหายไปเลย ครับ

เหมือนกับชีวิตของคนร้ายที่ก็เสียชีวิตไปแล้วก็เงียบหายไป
ของของของเหตุการณ์ครั้งนี้เนอะค่ะในส่วนในส่วนที่พี่เข้าไปสัมผัสดู
อ่าพี่คิดว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยคือ เงียบ เงียบไปกับจ๋าที่ตายไปอะค่ะ
กำลังพลที่ได้รับได้รับผลกระทบจากการจากการซื้อบ้านเหมือนกับจ่าเนี่ยค่ะ
เหมือนกันเลย อ่าไปลงชื่ออย่างนี้แล้วกันนะคะอ่า พันอีกเลยนะคะ
ท่านไปลงชื่อในวันนี้แล้วพรุ่งนี้ท่านเด้งเลยอะค่ะ
โครงการนี้มีอยู่ไหมยังมีค่ะแต่ว่ากำลังทุนหลังจากที่จะได้ได้ทำ
ได้ได้ได้ทำเรื่องนี้ขึ้นมาแล้ว
กำลังพลรุ่นน้องก็จะละเอียดรอบครอบมากขึ้น
ตอนนี้บ้านของของของจ่า มันเรียบร้อยแล้วค่ะ
เรียบร้อยโดยที่ปิดทบเรียบร้อยคงจะเป็นชื่อแม่นี่แหละค่ะ
แม่ท่านก็แกก็นะก็เสียไปแล้วซึ่งแกก็เข้มแข็งนะ
แกก็ไม่ค่อยร้องแล้วแหละ อืม
แต่บางครั้งวันพระอะไรก็เหมือนที่ที่น้องเล่าให้ฟังนะแกก็ร้องอยู่บ้าง เป็นเหตุการณ์ที่แต่ละท่านก็อาจจะ
จำได้มากได้น้อยหรือว่าหลายท่านบอกว่าอยากจะลืมเหลือเกิน
นะฮะแต่เชื่อว่ายังมีอยู่ช่วงเหตุการณ์หนึ่งในช่วงเวลานั้นนะครับ
ทุกทุกท่านต้องจำชายหนุ่มคนนี้ได้นะครับชายหนุ่มที่ชื่อเนยหรือว่าน้องเนยนะฮะ
นายจิรัติการนอบไทยนะครับช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยเขาขี่บิ๊กไบท์ไปถึงหน้าห้าง
ใช่ค่ะ แล้วเห็นมีคนนอนเจ็บอยู่ก็จอดรถพยายามจะลงไปช่วยเหลือ
สุดท้ายก็ถูกคนร้ายยิงจนบาดเจ็บสาหัสวันนี้ผ่านมาหนึ่งปีนะครับ
ทุกผู้ชมครับไทยรัฐนิวโชว์จะไปคุยกับน้องเนยนะครับ
ว่าเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้ยังอยู่บ้านนะฮะอยู่บ้านที่โคราชนะครับ
นครราชศรีมานะครับนี่ฮะสวัสดีครับน้องเนยครับ
สวัสดีค่ะ ครับครับสวัสดี ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมภาคภูมิและคุณเขมสอนนะฮะ น้องเนยผ่านมาหนึ่งปี
อาการบาดเจ็บเป็นยังไงบ้างครับ ก็ตอนนี้ดีขึ้นครับ ครับ
ก็เริ่มเริ่มเดินเดิน ได้มากขึ้น แล้วก็เริ่มแขนกับมือเริ่ม
ช่วยใช้งานใช้ชีวิตประจำวันได้มากขึ้น ครับวันนั้นวันเกิดเหตุเนี่ย
กระสุนที่เข้าไปคือเข้าที่หน้าท้องกับเข้าที่แขนซ้ายใช่ไหมฮะ อ่า
ที่ที่รู้ก็ที่ที่แถวหัวไหล่หลังนะครับ อ๋อครับครับ ใช่ครับ
แต่ว่าที่เหลือผมไม่แน่ใจว่าตรงไหนบ้าง อืม แต่อาการณขณะนี้ก็คือ
ออกจากโรงพยาบาลมาพักรักษาตัวอยู่ที่บ้าน ครับผม ครับ
เอาตรงเอาตรงเอาตรงแขนก่อนน้องเนยเป็นยังไงบ้างที่แขน
ก็ก็มือเริ่มเริ่มใช้งานได้มากขึ้นเริ่มกำหยิบจับ
ช่วยช่วยเหลือตัวเองได้มากขึ้นครับ จาก ที่ที่แต่ก่อน ค่ะ เห็นน้อง เนยก็ต้อง ค่ะ
ทีแรกมีข่าวทุกคนก็เป็นห่วงตอนแรกมีข่าวถึงขั้นว่าโอ้โห
ไม่รู้ว่ามือจะกลับมาใช้ได้หรือเปล่าอาจจะต้อง ถึงขั้นตัดแขน
แต่ว่าตอนนี้คือคุณหมอบอกว่ายังไงบ้างฮะ
จะสามารถกลับไปใช้งานได้ตามปกติไหมฮะหรือว่ายังไงบ้าง
อาจจะได้ ปกติแต่อาจจะไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมอะครับ
ครับ ค่ะตอนนี้ภาพที่ขึ้นอยู่หน้าจอค่ะน้องเนย
เป็นภาพที่น้องเนยเหมือนจะน่าจะกายภาพบำบัดอยู่นะคะ
เหมือนกับต้องบีบลูกบอลด้วยน้องเนยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ต้องกายภาพบำบัดในเรื่องของการใช้มือใช้แขนยังไงบ้างคะ
ก็ใช้มือใช้ลูกบอลช่วยช่วยกำ
แล้วก็กล้ามเนื้อเราก็พยายามตอนนี้ยังได้แค่ขวด
เอาทรายใส่ขวด ยกเหมือนแทนดัมเบลอะครับ
ค่ะน้องเนยที่คุยกันในวันนี้นะประเด็นสำคัญเลยอะ
คืออยากจะให้กำลังใจน้องเนยนะในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมา
ส่งกำลังใจไปให้น้องเนยเยอะมากจริงอยากให้กำลังใจ
อยากรู้ความคืบหน้าของอาการนะคะน้องเนยอยากจะบอกอะไรไหม
คือพี่สองคนเนี่ยจะพยายามระวังคำถามมากไม่อยากให้ต้องไปนึกถึงเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
เหตุการณ์สะเทือนใจนะคือน้องเนยอยากพูดอะไรอยากจะบอกอะไร
คือเหตุการณ์มันผ่านมาปีนึงแล้วอะค่ะ
ก็อยากขอบคุณทุกคนครับขอบคุณประชาชนขอบคุณพี่ทีมแพทย์
แล้วก็พี่หน่วยงานทุกหน่วยงานนะครับที่ช่วยเหลือแล้วก็ครับ
ดูแลเราตลอด ครับ ค่ะน้องเนยคะเหตุการณ์นี้เชิญค่ะ
น้องเนยสุดท้ายนะเหตุการณ์นี้นะคะคือทุกๆภาคส่วนเนี่ยนำไปเป็นกรณีศึกษา
นำไปถือว่าเป็นการถอดบทเรียนนะอยากให้น้องเนยพูดอะไรก็ได้ที่แบบ
ความรู้สึกของน้องเนยในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ค่ะ
จริงไม่ได้คิดอะไรเรื่องเรื่องเก่าแล้วครับ
จริงตอนนี้อยากให้ร่างกายเราแข็งแรง กลับมาทำงานได้ปกติเหมือนเดิม
เห็นว่าเรื่องของทางกองทัพที่เข้าไปช่วยเหลือเนี่ย น้องเนยให้สิทธิ์น้องชายในการเข้ารับราชการแทนใช่ไหมครับ

ตอนนี้ คือมีผู้สื่อข่าวที่ไปสัมภาษณ์น้องเนยเนี่ยอย่างวันนี้คุณคารินกมลโยธินไปคุยกับน้องเนยเนี่ย
น้องเนยบอกว่าไม่อยากให้ให้เรียกน้องเนยว่าเป็นฮีโร่ทำไมล่ะน้องเนยน้องเนยรู้สึกว่ายังไงว่าเกี่ยวกับเรื่องคำว่าฮีโร่ที่ทุกคนนึกถึงตรงนี้
ก็ไม่ไม่ไม่รู้ครับ ไม่ไม่อยากให้ให้ให้มองภาพเราเราดีเกินไปขนาดนั้นครับ โอ้แต่วันนั้นน้องเนยลงไปช่วย
อยากให้มอง ครับ ครับ อะก็เอาเป็นว่าทุกคนได้เห็นจาก จากเหตุการณ์แล้วก็น้ำใจของของน้องเนยในวันนั้นนะนะ ครับ
ค่ะอยากเป็นกำลังใจให้น้องเนยนะคะขอบคุณมากที่คุยกับพี่สองคนในรายการนะ
แล้วก็คุยกับคุณผู้ชมคุณผู้ชมติดตามรายการนี้อยู่เยอะเลยนะฝากบอกอะไรกับประชาชนไหมคะ
ส่งกำลังใจไปให้น้องเนยตลอดเวลาเลยนะในช่วงหนึ่งปีที่รักษาตัวอยู่
ก็ขอบคุณมากครับไม่รู้จะขอบคุณยังไงก็ไม่คิดว่าจะได้กำลังใจมากขนาดนี้ครับ
ก็ขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือเรามาตลอดแล้วก็ให้กำลังใจมาตลอดครับ
ขอให้แข็งแรงเร็วนะครับน้องเนยครับ วันนี้ขอบพระคุณนะครับ ครับ
ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับครับ คือทางกองทัพบกเนี่ย ครับขอบคุณครับ ครับสวัสดี
ช่วยเหลือทั้งผู้ที่บาดเจ็บ หรือว่าครอบครัวของผู้ที่สูญเสีย ใช่ค่ะ
อย่างน้องเนยเนี่ยน้องเนยต้องผ่าตัดไตต้องตัดไตทิ้งไปข้างหนึ่ง ใช่ค่ะ
ทุกวันนี้ช่องท้องที่ถูกกระสุนเข้าไปเนี่ยฮะลำไส้ยังอยู่ข้างนอก
ต้องผ่าตัดอีกรอบหนึ่งช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ ถูกต้องฮะ
เรื่องการปัสสาวะอุจจาระเนี่ยยังต้องใช้ถุงเดี๋ยวเมษาจะต้องไปผ่าตัดให้คุณหมอเอาลำไส้เข้าข้างใน
ใช่ค่ะนะฮะเพราะฉะนั้นพอร่างกายไม่แข็งแรงสมบูรณ์เนี่ย
ก็เลยให้สิทธิ์น้องชายในการเข้ารับราชการทหารแทนตัวเองตามที่กองทัพช่วยเหลือ
ต้องค่ะ นะ ท่านผู้ชมครับอย่าเพิ่งไปไหนนะครับเพราะว่า